ต่อกันที่บ้านนี้กันหน่อยดีกว่าบอกเลยว่าไม่มีคู่ไหนฮอตเกินน้าหลานคู่นี้แล้วนะคะสำหรับ
นันเน็กแล้วก็น้องอาเธอร์ค่ะล่าสุดรับงานเดินแบบนะจ๊ะน้องอาเธอร์เนี่ยเห็นตลกตลก
กวนแต่พอขึ้นเวทีก็เท่อยู่นะจ๊ะนี่แหละค่ะบอกเลยว่าลีลาเจ้าตัวเล็กไม่

เจอกันรอบนี้ขออัปเดตนาทีหวิดหวิดนิดนึงนะคะเขาบอกว่าไอ้งู
เหลือมที่น้าเน็กเลี้ยงเนี่ย คือ นี่เน็ กอัพคลิปลงเองเลยนะงับโอ้ คลิป เนี้ยอืม
เป้าจนเป็นเรื่องฮือฮาค่ะแล้วคือมีรอยเลือดรอยช้ำ
ด้วยนะคะก็นี่แหละเขาบอกว่าชื่อเสียงของแน็กน้อยเนี่ยเขาว่ามันอ
การงานสร้างสุดเอาจริงหลายคนไม่ได้ห่วงเรื่องแบบนั้นหรอก
เขาห่วงว่าเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงงูงับจะเต็มขาขนาดนั้น
ก็รีบแก้ข่าวว่าไม่ได้เข้าเป้าหรอกค่ะแค่เฉียดโดนตรงขาอ่อน
ไม่กระเทือนจุดสำคัญที่เจ้าตัวหวงแหนแต่ก็ยอมรับนะคะว่ามันก็เสียวอยู่เหมือนกันค่ะ
ปกติก็ไม่เคยกัดเลยนะเอางี้มันไม่ไม่เคยกัดเลยนะตัวนี้เป็นตัวที่แบบเชื่องมาก
โชคดีจริงนะที่ไม่โดนตรงนู้นอะผมนี่ใจนี่วาบเลยมันเห็นของผมมาเป็นไก่งวงฮะ
มันก็งับเข้ามาเลยเราก็รีบหลบเลยแล้วก็โอ๊ยโดนขา
จริงถ้างูใหญ่พวกนี้กัดแล้วใครไปตกใจนะแผลนี่คือแบบเละเลยนะ
ให้เขาปล่อยเองถ้าเราไปดึงออกเดี๋ยวมันจะแผลเจ็บกว่าเดิม
สักพักนึงเขาก็รู้ว่าแบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่ไก่งวงนะเขาก็เลยแบบว่า
เลยปล่อยออกเบา แหม
ส่วนเรื่องดราม่ารายการมวยที่เจ้าตัวถูกติติงว่า
ต่อยทั้งทีก็ต่อยไม่สมศักดิ์ศรีค่ะ
และไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ที่เขาตั้งใจซุ่มซ้อมมาเป็นอย่างดี
งานนี้เจ้าตัวเคลียร์เหตุผลให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่มันไม่ไหวจริงค่ะ
ที่ทำให้ผมต่อยไม่ได้เลยจริงนะเพราะว่าซี่โครง
ด้วยการซ้อมที่แบบเราดูแลตัวเองไม่ดีอย่างนี้
แล้วพอมันโดนปุ๊บใจเราอยากสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
วันนั้นที่ผมพูดเหมือนโมสก่อนขึ้นเราพูดจริงนะ
หลายคนผิดหวังที่รอดูใช่ไหมเราอยากบอกว่าผม ผิดหวังก็แบบเยอะมาก
ใจจริงคือมันยืนไม่ได้แล้วแต่เราก็พยายามยืนให้มันครบ
เห็นเขาติดตลกแต่ว่าเรื่องซีเรียสซีเรียสเนี่ยเขาก็ทำนะ
แน็กเองก็ฝึกซ้อมเหมือนกันอยากจะสู้ให้เต็มที่แหละ
แต่อย่างที่บอกแหละโดนปั๊บเข้าให้ตรงซี่โครงพอดี